วันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของความทันสมัย
ของการทำหน้าที่ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ซึ่งใกล้ชิดกับประชาชนอย่างยิ่งนะครับ
คือการนำนวัตกรรมนำเทคโนโลยีมาใช้ในงานทุกด้าน
เชกเช่นเดียวกับอสมเหมือนกันครับ
เขามีแอปพลิเคชันอสมออนไลน์นะฮะ

จะเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยในการบริการประชาชนได้เป็นอย่างดี
ติดตามได้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
การวัดความดันชั่งน้ำหนักตรวจเช็คสุขภาพ
เป็นจุดเริ่มต้นการให้บริการด้านสาธารณสุข
ของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี
อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
โดยเครือข่ายอาสาสมัครประจำหมู่บ้านหรืออสม.
จะส่งข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน อสมออนไลน์

โดยที่คนไข้ไม่ต้องเดินทางไปด้วยตัวเองค่ะ
แอปพลิเคชัน อสมออนไลน์เป็นเครื่องมือทำงาน
ที่ใช้ติดต่อสื่อสารระหว่างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
หรือรอพอสตและอสม.
โดยเน้นการใช้งานที่ง่ายไม่ซับซ้อน
เมนูการใช้งานเป็นภาษาไทย
สามารถส่งข้อความได้ทั้งตัวอักษร
ภาพ เสียง หรือคลิปวิดีโอ
เพื่อความสะดวกรวดเร็วในงานด้านสาธารณสุขค่ะ

ต้องเดินทางอย่างเงี้ยระหว่างหมู่บ้านหรือลูกบ้านที่เขาดูแล
ในขณะเดียวกันก็ต้องวิ่งมาที่รพสต.
แล้วบางครั้งมีเหตุด่วนเหตุร้ายเนี่ย
กระบวนการทำงานช่วยอาจจะช่วยชีวิตคนไม่ทันก็ได้นะคะ
ก็เลย ทำงานร่วมกันกับเขา
แล้วก็ คิดว่าสมัยนี้เนี่ยมือถือมันอยู่กับตัว

ก็เลยคิดแอปพลิเคชันบนมือถือเรียกว่าอสมออนไลน์
สิ่งนี้ไปช่วยทำให้อสมทุกคน
ทำงานได้คล่องตัวรวดเร็วแม่นยำ
ที่นำเอานวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาเป็นเครื่องมือส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน
ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในด้านสาธารณสุข
กว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี
พอเขาใช้แล้วเขารู้สึกว่าเขาทำงานได้เร็ว
แล้วก็คล่องตัว แล้วที่สำคัญเนี่ยพวกเขาประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้โทรศัพท์ด้วยค่ะ
ทำให้การวินิจฉัยหรือการที่เข้าไปแนะนำ
เป็นไปด้วยความแม่นยำ เพราะว่าเขาเห็นภาพ
ปัจจุบันมีรพสตเข้าร่วมแล้ว แปดสิบ แห่งทั่วประเทศ
ทั้งในอำเภอและจังหวัดครอบคลุมทั่วประเทศ
พร้อมกับจัดอบรมบุคลากรให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ
ในการใช้งานเทคโนโลยีควบคู่กับบริการด้านสาธารณสุข
เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน